ตอนนี้สิ่งที่ทั้งสิบสามคนได้กินกันอยู่เนี่ย

นี่เป็นอาหารที่นักบินอวกาศเขาก็กินกันนะ

เป็นตัวที่หน่วยซิลนำเข้าไปให้กับเด็กแล้วก็โค้ชสิบสามคน
กินขณะที่ติดอยู่ภายในถ้ำณขณะนี้นะครับ
โดยข้อมูลจากตัวแทนจำหน่ายบอกว่า
ซองให้พลังงาน๑๒๐คาลอรี่มากที่สุดในท้องตลาด
โดยทั่วไปให้พลังงานหนึ่งร้อยแคลอรี่นะฮะ
อันนี้เขาเป็นในส่วนที่เขาอ้างอิงของเขานะ
สผลไม้มีห้ารสชาติ
รับประทานง่ายไม่เหนียวข้นติดคอ
เป็นคาร์โบไฮเดรตที่สกัดจากผลไม้ล้วน

นำไปใช้งานได้ทันทีไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์
เหมาะกับนักกีฬาทุกประเภทที่ต้องการพลังงานทันที
หากต้องการรักษาพลังงานให้ได้๑๐๐
สำหรับกีฬาประเภทมาราทอนไตรกีฬา
สามารถทานหนึ่งซองก่อนห้านาทีและเติมทุกสามสิบนาที
ไร้คาเฟอีนยกเว้นรสช็อกโกแลต
สารเคมีไร้สารแต่งสีไร้สารแต่งกลิ่น
ไร้สารให้ความหวานใด

ผ่านการรับรองจากหน่วยงานด้านออร์แกนิคส์
แล้วก็ปราศจากกลูเต็นด้วยนะครับ
เขาก็สนับสนุนการแข่งขันกีฬาใหญ่อยู่

เราอ้างอิงจากยี่ห้อนี้ที่เขาเอาเข้าไปให้กับทั้งสิบสามคนได้ทาน
จะได้เสริมพลังงานกันในช่วงเวลานี้นะครับ
ก็ปรับสภาพร่างกายของทั้ง สิบสาม คนกันก่อนนะคะ